คนสวยใจบุญกันบ้างค่ะสำหรับแก้มวิชญานีที่ควักกระเป๋าช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมหนึ่งแสนบาท
ส่วนหนึ่งนะคะเพราะว่าเห็นใจบ้านของแฟนคลับที่อยู่จังหวัดอุบลราชธานีเขาน้ำท่วม
แต่ด้วยความรักค่ะที่มีต่อสาวแก้มเนี่ยเขานะแฟนคลับนะนั่งรถไฟมาร่วมงานวันเกิดที่ผ่านมาด้วยคุณ
โหรักไม่รักคิดเอา ส่วนที่มี เอฟซี สาวหล่อมาปลื้มนะ คะคุณผู้ชมค่ะ อา อัน นี้อะ ค่ะ
แก้มบอกขอบคุณแต่ถ้ามาจีบก็คงยังก่อนนะคะพี่ ค่ะ
ถามว่าเคยมีคนมาจีบไหมคะแบบสาวหล่ออะไรอย่างนี้